คุณผู้ชมครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งจับตำรวจครับ
เป็นตำรวจที่โรงพักปากเกร็ด คือทำหลักฐานปลอมขึ้นมา
เบิกปืนไปเกือบร้อยกระบอกเอาไปขายต่อ เนี่ยฮะ
ชุดสืบสวนเข้าควบคุมตัวดาบตำรวจชาวลิต
ท่านสังกัดสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
ตอนที่จับเนี่ยไปพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
สารออกหมายจับคดีลักทรัพย์สินทางราชการครับ ตำรวจสภ.ปากเกร็ดพบข้อมูลบอกว่า
ดาบตำรวจชาวลิตเนี่ยทำเรื่องเบิกอาวุธปืนทางราชการ เก้าสิบห้า กระบอกคุณผู้ชม
นะฮะแล้วหายตัวไปไม่มาทำงาน ตรวจสอบพบว่าอ้าวเบิกเท็จนี่
ก็ตามสืบจนจับตัวได้ครับมีรายงานว่าดาบตำรวจคนนี้เนี่ยนะ
สังกัดงานป้องกันปราบปรามทำงานธุรการดูแลงานพัสดุของโรงพักอ๋อ
งานของเขานี่ล่าสุดผบตรท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
สั่งติดตามปืนของกลางที่หายไปนะคาดว่าจะถูกเอาไปขายต่อแล้วครับ